มาเรื่องนี้กันบ้างนะครับศิลปะงานฝีมือการปั้นหุ่นแห่งความศรัทธา
ก็คือพญานาคไปดูลีลาในการปั้นหุ่น
ฮะ
เป็นไง ลงรายละเอียดดีเทลอย่างสวยงาม
ประณีตจริงฝีมือของคุณเอกชัยสังเกตนะครับ
เขาเนี่ยอาศัยอยู่ที่จังหวัดนนทบุรี
ผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่จะไปคุยกับเขานั่นแหละ
แต่เขาบอกว่าไม่ว่างไม่คุย
นี่คนเรามันแบบว่าอารมณ์ศิลปิน
เขาก็เลยบอกว่าคุยกับเมียผมแล้วกัน
เมียของเขาครับก็คือคุณนัชชาฮะ
ก็เลยเล่าให้ทีมข่าวของเราฟังว่า
คุณพี่เอกชัยแกเป็นอย่างนี้แหละครับ
เป็นศิลปินแล้วแกนะครับ
คือมีอาชีพหลักแกเป็นข้าราชการ
แต่ว่าหลังเลิกงานก็จะมาทำงานปั้นแบบนี้
ซึ่งคุณนัชชาเองเขาก็จะเป็นคนช่วยลงสีด้วยนะ
คุณสามีปั้นคุณภรรยาลงสีให้ลักษณะแบบนี้
แล้วเป็นงานปั้นออกมาได้อย่างสวยงามจริง
คุณเอกชัยเขาเรียนปั้นมาตั้งแต่สมัยมัธยมต้น
รับงานปั้นมาสิบกว่าปีแล้วเอาจริง
แล้วก็เมื่อก่อนจะปั้นมังกรซะเป็นส่วนใหญ่
แต่พักหลังปั้นไปปั้นมาส่วนใหญ่เป็นพญานาค
พญานาคได้รับความนิยมนี่ใช่ไหมล่ะ
แล้วนอกจากนี้เขายังรับปั้นหุ่นมูเตลูหลายรูปแบบ

ก็เป็นคนที่เขามีความเชื่อไง
เป็นสายมูสายที่ชอบแบบมีความเชื่อความศรัทธา

นั่นไงครับแล้วทั้งหมดงานต่าง
ถ้าจะไปจ้างให้พี่เขาทำแล้วก็ เป็นไง

ไม่ใช่สั่งปุ๊บได้ปั๊บสั่งปั๊บได้ปุ๊บนะ

แล้วเขาบอกว่าเหตุที่เปลี่ยนมาปั้นพญานาคส่วนใหญ่เนี่ยเนื่องจากพักหลังคนหันมาศรัทธาพญานาคซะเยอะส่วนตัวเขาเอง
ขนาดมีชาวบ้านหลายคนถ้าว่าเห็นพญานาคที่บ้านเยอะเขาก็ไม่เชื่อ
พอใช้ชีวิตไปก็บอกว่ามันมีแต่ปัญหาก็เลยต้องไปดูดวงบ้าง

หมอดูบอกว่าให้ไหว้พญานาคอาทิตย์ละครั้ง
คุณนัชชาเนี่ยคนนี้คุณภรรยาเนี่ยนะฮะคุณนัชชาเนี่ยก็บอกให้คุณเอกชัยก็คือสามีเนี่ย

พร้อมกับอันเชิญองค์พญานาคมาลงประทับจากนั้นชีวิตดีขึ้นเขาว่าอย่างนั้นนะ
ความเชื่อแต่ละคนไม่เหมือนกันคุณผู้ชมพอปั้นออกมาแล้วมันสวยโดนจิตโดนใจจริง
เอางี้ให้ดูเนี่ยนะฮะให้ดูเรื่องของศิลปะด้วย ให้ดูเรื่องของความสวยงามแล้วก็งานฝีมือด้วย ใช่
เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยจากกลายเป็นว่ารับงานเป็นข้าราชการใช่ไหม
แต่อาศัยช่วงเวลาว่างมาปั้นงานเป็นงานศิลปะแบบนี้

สนใจนะฮะอยากจะติดต่อไปเราขึ้นได้แล้วนะครับ
งานปั้นศิลปะจากดิน
สวยมากเป็นงานฝีมือด้วย
เอาใครที่เป็นสายมูนะใครชื่นชอบลองติดต่อไปดูได้